คุณผู้ชมมาดูกรณีเรื่องของการครอบครองรถโบราณ
ของหลวงพี่น้ำฝนที่วัดไผลล้อม
หลวงพี่น้ำฝนบอกว่าก็ได้รับบริจาคมา
จอดไว้เป็นกุศโลบายอยากจะให้วัยรุ่นเข้าวัดมากขึ้น
บอกว่าการนำเข้ามันผิดกฎหมายจงใจหลบเลี่ยงภาษี
ทางหลวงพี่น้ำฝนและทีมทนายความของวัดไผลล้อม

ยืนยันบอกว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไร
มีหลักฐานทุกอย่างชัดเจนพร้อมที่จะชี้แจง

ถามตรงกับคุณจอมขวัญเหลาเพชรด้วย

ก็มายืนยันว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมาย

แต่ว่ารถเนี่ยก็เป็นชื่อของหลวงพี่น้ำฝนนะนะ

เจ้าอาวาสวัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐม
พร้อมด้วยนายสุพัฒพฤษนิติสัสธร

และประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายวัดไผลล้อม

ร่วมกันแถลงข่าวนะคะ
กรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ

เข้าข่ายเลี่ยงภาษีอากร

รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ

แต่ทุกอย่างก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
รถคันนี้นำเข้าประเทศถูกต้อง

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสำแดง

โดยมีลูกศิษย์เป็นคนดำเนินการให้
ยืนยันว่าไม่เคยคิดหลบเลี่ยงภาษี
ทุกปีจ่ายอากรต่อทะเบียนตามกฎหมายทุกอย่าง
ลองฟังคำชี้แจงจากหลวงพี่น้ำฝนค่ะ
โยมครับตั้งแต่วันนั้นวันที่สองมีนา
ที่เขามาตรวจที่วัด
แล้วเขาบอกว่าอีกสิบห้าวันก็จะมาบอก
เนี่ยจนป่านนี้ฮะไม่เคยได้รับการติดต่อหรือบอกอะไร
แล้วก็อยู่ๆก็ออกมาแถลงข่าวอย่างนี้
มันเป็นสิ่งที่อย่างที่คุณนักข่าวบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดปกติ
อาตมาไม่ได้เป็นคู่เทียบกับหลวงพ่อนะครับ
ผลงานต่างนานาเนี่ยทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์นั่นเอง
ถ้าอาตมาจงใจที่ไปหลีกเลี่ยงภาษี
โยมต้องไปถามทางเจ้าหน้าที่
ทั้งศุลกากร สัมปสามิต
กรมการขนส่งทางบกครับว่า เขาเป็นผู้ออกมาให้นะครับ
อาตมาไม่ได้ไปใช้เส้นใช้สายนะครับ

ที่จะมาถามอาตมาว่าอาตมาผิด

ยังย้ำว่าที่ผ่านมาไม่เคยหนีปัญหาค่ะ
ไม่อยากจะมองว่าที่เกิดขึ้นทุกวันนี้
เป็นเพราะถูกนำไปเป็นคู่เทียบ
ซึ่งต้องใช้สติปัญญาวิเคราะห์ปัญหา
เพื่อแก้ไขตามคันลองพระพุทธศาสนามีหลายคนมาถาม
ว่าจะฟ้องกลับ ดี เอส ไอ หรือไม่
หลวงพี่น้ำฝนบอกว่าไม่จำเป็น

เป็นพระสงฆ์ไม่มีหน้าที่จะไปโกรธใคร
แต่ถ้าฝ่ายกฎหมายจะฟ้องนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ด้านนายสุพัฒน์พฤษฝ่ายกฎหมายวัดไผลล้อมก็บอกว่า
ทางฝ่ายกฎหมายพร้อมจะแสดงเอกสารหลักฐานทั้งหมด

ทำไม ดี เอส ไอ ถึงตรวจสอบแต่รถพระ
รถหรูคันอื่นทำไมไม่ไปตรวจ
ขอยืนยันว่ารถคันนี้เป็นรถที่ญาติโยมนำมาถวาย
ให้ใช้ตั้งโชว์เป็นกุศโลบาย
เพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้าวัดไม่ได้มีวัตถุประสงค์อะไร
การที่หลวงพี่น้ำฝนออกมาตั้งโต๊ะแถลงมาชี้แจงเนี่ย
เรื่องของการครอบครองรถว่ามาจากการรับบริจาค
เป็นประเด็นที่ไม่ใช่สาระสำคัญของคดี

รถเป็นชื่อของหลวงพี่น้ำฝนเป็นผู้นำเข้าในเรื่องของการครอบครองรถยนต์
มีชื่อเป็นผู้ยื่นขอจดประกอบและครอบครองรถยนต์ตั้งแต่ต้น
ซึ่งในประเด็นการจงใจหลีกเลี่ยงภาษีสามารถยุติคดีได้
ถ้ายินยอมชำระภาษีส่วนที่ขาดให้ครบ
พร้อมชำระเบี้ยปรับและส่งคืนรถให้ตกเป็นของแผ่นดิน
คือมันจะง่ายมากเลยมันจะจบยุติคดีได้ถ้าจ่ายเงิน
จ่ายเงินส่วนที่ขาดพร้อมเบี้ยปรับแล้วก็คืนรถ
แต่ถ้าต่อสู้คดีไม่ยอมจ่ายค่าปรับ
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการนำตัวสู่ศาลเพื่อขอฝากขัง
แล้วก็ให้สารเป็นผู้พิจารณาให้ประกัน
เนื่องจากการหลบเลี่ยงภาษีเป็นพฤติกรรมความผิดที่ร้ายแรงค่ะ
พูดถึงเรื่องวงการสงฆ์อีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าจบด้วยดี
สำหรับการฟ้องร้องระหว่างหลวงปู่พระพุทธอิสระ
เจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยกับเจ้าคุณพิพิษพระราชวิจิตรปฏิพาณ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะฐานให้ข่าวละเมิด
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
ก็คือเป็นช่วงที่เจ้าคุณพิพิษให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
เป็นคำสัมภาษณ์ทำนองว่า พระพุทธอิสระเนี่ยมีครึ่งล่างเป็นคนข้างบนเป็นพระ
ก็ถือว่าเป็นการละเมิดนะคะทางด้านของหลวงปู่ก็มาฟ้องร้องกัน
สรุปแล้วเนี่ยหลังจากไกลเกลี่ยกันนานถึงสี่ชั่วโมง
เจ้าคุณพิพิษก็ยอมจ่ายค่าขึ้นโรงขึ้นศาลสามหมื่นบาท
แล้วก็ให้สัญญาจากนี้ว่าถ้ามีเหตุการณ์ซ้ำ
หรือว่ามีการให้สัมภาษณ์ที่มีการละเมิดหรือว่าพาดพิงอีก

ถือว่าเป็นค่าใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริง
นั่นก็คือค่าทนายความแล้วก็ค่าธรรมเนียมศาลนะคะ
โดยพระพุทธอิสระบอกว่าวันนี้ถือว่าจบด้วยดี
เพราะว่าเจ้าคุณพิพิษยอมรับความจริงแล้วก็รับปากว่าหลังจากนี้
ไม่ให้ข่าวพาดพิงให้ได้รับความเสียหายอีก
รวมถึงพระพุทธอิสระยังได้พูดถึงกรณีที่ยื่นฟ้องพระเมธีธรรมจารย์
หรือว่าเจ้าคุณประสานกับพวกในความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่น
กระทำการใดหรือไม่กระทำการใด
โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ ชื่อเสียง และทรัพย์สิน
ประเด็นนี้พระพุทธอิสระบอกว่าศาลอาญาเนี่ยจะนัดไกล่เกลี่ยวันที่ เก้า สิงหาคมนี้
ก็ต้องรอติดตามกันนะคะโดยบอกทิ้งท้ายบอกว่า
ที่เรื่องต้องถึงการขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยเป็นเพราะว่าอยากที่จะเตือนสติ ค่ะ